ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงต้นปีหน้า

โอ้โหมีโอกาสที่จะมาช่วยทีมสร้างมิติใหม่ในเกมลุกได้แน่นะครับ
เด็กวัยสิบเก้าก็ปีนอายุขึ้นมาเล่นในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสาม

นิชิโนนะครับก็เรียกทางเบนเดวิส
เป็นหนึ่งในสามสามผู้เล่นทีมชาติไทยชุดแรก

เพื่อที่จะคว้าตัวโคต้าโอลิมปิกนะครับ
ให้ได้ตามเป้าหมายของทีมชาติไทย

หมายหลักคือการติดชุดสุดท้ายนะครับ
ของทีมชาติชุดนี้รวมถึงอยากเป็นส่วนสำคัญ
ในการช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลุ่ม
แล้วก็เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในโทรเมนต์นี้เลยนะครับ
เพื่อที่จะได้ไปโอลิมปิกซึ่งเป็นความฝันของนักบอลทุกคน
หากทำสำเร็จกับทีมชาติไทยก็คงจะภูมิใจอย่างมาก

ทั้งไทยอังกฤษแล้วก็สิงคโปร์บอกอีกว่า
เขาจะมาเข้าแคมป์ในวันนี้นะครับ

ก็มีหลายคนยังไม่มีใครถอนนะครับ
ยืนยันว่าจะมารายงานตัวกันหมดทั้งที่เจ็บด้วย
แล้วก็อยู่ในช่วงของการพักผ่อนด้วย
บอกว่าพร้อมนะครับเต็มที่ทั้งในแล้วก็นอกสนาม
ซึ่งการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษทำให้เขามีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น
น่าจะมีประโยชน์อย่างมากในการเจอกับทีมอย่างออสเตรเลียและอีรักษ์
จากนี้เขายังได้ติดตามทีมชาติไทยในซีเกมครั้งล่าสุด
ซึ่งเขาคิดว่าไทยเนี่ยแค่โชคไม่ดีเท่านั้นนะครับ
ถึงไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในซีเกมครับ
แข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลาสองทุ่มสิบห้าทั้งสามนัดแปดมกราคมเจอกับบาเรน
มกราคมพบกับออสเตรเลียแล้วก็สิบสี่มกราคมนั้นจะพบกับอีรักษ์ครับ